พาไปร่วมพิธีเบิกเนธพ่อปู่ดำว่ากันว่ามีคนถูกแฝงร่างด้วยค่ะ

หรือเป็นอาการองค์ลงนี่แหละค่ะ
นี่เป็นพิธีเบิกเนธพ่อปู่ดำค่ะ
บริเวณศาลหลังใหม่หน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับห้า
บ้านวังยางอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เนี่ยค่ะมีคนมาร่วมพิธีมากมายแล้วแต่ละคนนะคะก็มีอาการแปลกต่างกันไป
บางคนนอนกับพื้นแล้วก็ทำท่าเลื้อยไกลเลื้อยมาคล้ายกับงู
แต่บางคนบอกนี่คือพญานาคไหม
บางคนส่งเสียงเสียงเหมือนคนแก่
บางคนก็กรีดร้องเสียงเหมือนยักษ์ก็ว่ากันไป
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนสนอกสนใจมากกว่านั้นนั่นก็คือ

หลายอย่างสายมูคงรู้เป็นอย่างดี

ขอจินตนาการนิดหนึ่งด้วยการไปดูขันน้ำมนต์ ก็มีเหมือนกันนะก็ซึ่งเป็นการวิเคราะห์แต่ละประสบการณ์
เห็นไหมฮะจินตนาการยังไงก็ว่ากันไปมีชาวบ้านบางคนบอกขอดูโฟกัสที่ไฮไลท์ของงานคือ
หน้าผากรูปปั้นพ่อปู่ดำเลยดีกว่า ซูมไปดูใกล้ๆเนี่ยค่ะหน้าผากของท่าน
เห็นเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
พ่อปู่ดำนะปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแต่ว่าน้องใบตองตอนนี้คงอยากอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมคะ ใช่ค่ะลมเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองลองลองจ้องอีกทีดิ
หน้าผากคุณนะฮะ มันปูด มันช่าง ดิฉันก็ดูหน้าผากหลวงปู่คุณ ผู้ชมก็ดูหน้าผากดิฉันแทน ไม่เป็นไร เผื่อจะเห็นอะไรขึ้นมาบ้าง อะนะคะแล้วแต่ วิจารณญาณและความเชื่อ เออ ค่ะแล้วแต่จะวิเคราะห์ตีความกันไป จ้ะ